ข่าวนี้ใช้คำว่าขอร้องให้ดูนะ
ให้ดูนะข่าวนี้คุกกี้ผสมกัญชา
คุกกี้ผสมกัญชาบางคนคิดว่าอ่าโอเคล่ะกัญชาเสรีก็น่าจะปลอดภัยละ

ผู้ชายสามคนอายุไม่น้อยนะสามสิบกว่ากับยี่สิบปลายค่ะ
อ้วกความดันตกอืม
ท่านโทษนะคะนี่คือเรื่องใกล้ตัวมากเลย
ต้องต้องรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลน่ะ

กฎของการใช้กัญชามันมีอยู่นะฮะ
กฎเหล็กเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะกินยังไงเท่าไหร่ยังไงก็ได้นะ
คือคงคิดว่าเฮ้ยมันคือคุกกี้มันคือขนมมันคงกินได้แหละ
กฎเหล็กเลยให้กันก่อนก่อนที่จะรายงานข่าว
อันนี้ฉันคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของกัญชานะ
ช่อดอกไม่ใช้ใช้ใบแต่น้อย
ใบสดเนี่ยสามารถที่จะทานเป็นสลัดได้เลยนะ ทานเท่าไหร่ก็ได้ ครับ
แต่ใบมันมีข้อห้ามอยู่ถ้าเกิดว่าใบไปผ่านความร้อน

เนยน้ำมันความร้อนครบเซตเลย
แปลว่าปริมาณการใช้เนี่ยมันถูกจำกัดนะคะถูกไหมคะ
นี่ค่ะผู้ชายสามคนเนี่ยคุณผู้ชม
กลายเป็นว่าแพ้กัญชาอย่างรุนแรงเลยนะคะ
กู้ภัยต้องช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้
สาม กันยายนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่รีบลงพื้นที่เลย
ไปตรงนี้ตำบลสำรงกลางอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ไปพบผู้ชายสามคนน่ะ ก๊อฟ กำลังอ้วกค่ะอาเจียน
มันแพ้ไงใช่ไหม แล้วคือมันแพ้มากมันแบบคืออ้วกแบบหมดไส้หมดพุงอะ

ใกล้กันเนี่ยไปพบถุงคุกกี้เนี่ยตกอยู่เจ้าหน้าที่ก็เลย
เอาล่ะต้องประถมพยาบาลกันก่อนนี่เนี่ยถุงเนี่ยชิ้นเนี่ยชิ้นใหญ่ป่ะ

หมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้ง
สาเหตุจริงมันเกิดจากอะไรกันแน่
แต่ยืนยันนะทั้งสามคนกินไม่ได้เยอะเลยนะ
กินแค่ชิ้นเดียวแล้วหมอบอกว่าเคสนี้เป็น
ไม่เยอะแต่แพ้กัญชารุนแรงมาก
แปลว่าลางเนื้อชอบลางยาบางคนนี่คือ
อาจจะกินไม่ได้เลยก็ได้นะ ถูกไหมใช่ใช่ใช่
แต่ก็ไม่ทราบกันว่าตัวเองมีความแพ้เรื่องของกัญชาไงนะฮะ